เช่นประเด็นที่ท่านบอกว่าเวลา
ต้องขออภัยที่เอ่ยนามท่านผมควรที่จะพูดกับท่านประธาน
ก็คือเวลาที่บอกว่าเวลาผมลงพื้นที่นะครับ
แล้วก็มีประชาชนมากราบเท้าผมนะครับ
แล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม

แล้วก็ได้ กราบเท้าพยายามที่จะกราบเท้าประชาชนกลับ

ก็ได้รับคำอธิบายว่าเป็นการบนบานสารกล่าวนะครับ

ผมก็ได้อธิบายว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำอะไรแบบนี้นะครับ
ก็เห็นด้วยว่าไม่ควรที่จะให้ใครมามากราบเท้าใครใดทั้งสิ้นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกรัฐสภาหรือไม่ได้เป็นสมาชิกรัฐสภานะครับ
ประเด็นที่สองที่ท่าน วุฒิสมาชิก
ท่านเพื่อนสมาชิกได้พูดไว้เรื่องเกี่ยวกับยุโยงเด็ก

อันนี้ผมว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญ
ที่อาจจะมีความเห็นต่างกันของสมาชิกรัฐสภา
อาจจะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่ต่างกัน
หรือวัยวุฒิอายุที่ต่างกัน
เยาวชนคนหนุ่มสาวสมัยใหม่นี้นะครับ

เขาเข้าถึงข้อมูลได้เยอะกว่าคนรุ่นเรา
ถ้าสมมุติว่ามันยุโยงปงปัดได้ด้วยข้อมูล
ค่านิยม สิบสอง ประการที่เคยมีมาก็คงจะทำให้เขารู้สึกแบบนั้นได้

คิดถึงตัวเองตอนที่เราอายุเท่าเขาอะครับ
ว่าวิธีคิดของเขาว่าการเข้าถึงข้อมูลมันต่างจากคนรุ่นเราอย่างไร

ว่าไม่มีการไปยุโยงปลุกปั่นใดๆทั้งสิ้นเพราะเขายุยงปลุกปั่นไม่ได้
อันที่สามก็เป็นเรื่องบอกว่าเป็นการสนับสนุน
เอาตำแหน่งสสไปประกันตัว

ว่าสิทธิในการประกันตัวสิทธิในการเข้าถึงทนาย
เป็นส่วนสำคัญในระบบยุติธรรมนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาติภัณฑ์ที่โดนคดี
พี่น้องที่โดนคดีทวงคืนผืนป่าและโดนฟ้องไล่ที่
หรือจะคดีเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่นะครับ
สสจากพรรคก้าวไกลก็มีหน้าที่ที่จะทำให้เกิดเสรีภาพ
ในการแสดงออกแล้วก็สิทธิ์ถึงในการเข้าถึงทนาย
แล้วก็สิทธิในการที่จะสันนิษฐานว่าบริสุทธิ์ไว้ก่อน
ถ้ายังไม่มีคำพิพากษาจนถึงที่สิ้นสุดครับ

ครับ ท่านประธานครับ ขอบคุณครับ

ท่านประธานนิดเดียวครับเดี๋ยวจะกลายเป็นผมพูดไม่จริง

ที่ผมได้กราบเรียนที่ประชุมไปครับ
ว่า ในส่วนพฤติกรรมที่เกิดขึ้น
ที่ไปยุโยงส่งเสริมเด็กเนี่ยนะครับ
หรือให้เด็กกระทำการใดนะครับผมไม่ได้พูดเองท่านประธาน

มีเด็กที่ถูกยุโยงออกมาพูดเองครับ
ออกมารับสารภาพเองมันเกิดจาก
ที่เขาทำไปเนี่ยนะครับมีพรรคก้าวไกลนะครับ
เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับมันปรากฏในคลิป
นะครับท่านก็ต้องไปดูเองด้วยนะครับ

เชิญครับท่านพิธา ครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพพิธา ลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อ
พรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับ
ผมคิดว่าเรื่องคลิปอะไรพวกนี้สมัยนี้นะครับ

ว่าเป็นข้อเท็จจริงสักเท่าเพียงใด

เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่คนที่จะเป็นผู้นำได้

แต่ผมเชื่อว่าไม่เป็นความจริงนะครับขอบพระคุณมากครับ ครับ ขอบคุณครับยุตินะครับ

ไม่ได้ต่อโต้ตอบโต้กันนะครับ

เป็นข้อกล่าวอ้างเถียงไปเถียงกันมาไม่ถูกต้องนะครับ